ทีวีภูมิกับโจ้เมื่อคืนนี้นอนคุกคืนแรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแต่ตอนที่มาถึงโรงพักเมืองนครสวรรค์
ตอนแรกเลยที่มาพูดถึงเรื่องคนปล่อยคลิป
ภูมิกับโจ้บอกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยว่าไม่โกรธใคร
และขออโหสิกรรมให้กับคนปล่อยคลิปดังกล่าวนี้ด้วยครับ

บอกไม่เป็นไรผมอโหสิกรรมให้ครับ
ก็ทำถูกแล้วอโหสิกรรมคือไม่ถือโทษโกรธหรอกที่มาแฉขนาดนี้

เหตุการณ์นี้คือตำรวจกองบังคับการปราบรามคุมตัวพันตำรวจเอกทิติสัน
ภูมิกับโจ้มาถึงที่โรงพักเมืองนครสวรรค์มาถึง
กลางดึกแล้วล่ะก็แถลงข่าวเสร็จก็รีบบึงไปที่นครสวรรค์เลย
มาถึงตีหนึ่งสิบแปดนาทีคุมตัวไปห้องสอบสวนฮะ
ภูมิกับโจ้ก็พูดสั้นแบบเมื่อสักครู่นี้แหละนะ
บอกว่ายืนยันว่าที่พูดไปในระหว่างการโฟนอิน
การแถลงข่าวที่ท่านผอบตรอยู่ตรงนั้น
ทุกคำพูดพูดจริงทุกประการฮะ
และหลังจากนั้นพอเดินทางมาถึงที่โรงพักเมืองนครสวรรค์
ท่านเดินตามมานะเดินทางตามมาสอบปากคำภูมิกับโจ้

คุยกันสอบปากคำกันประมาณครึ่งชั่วโมง
ท่านรองผอบตรก็เดินทางกลับไปในการต่อสู้คดี

และคดีนี้เนี่ยภาพมันชัดอยู่แล้วว่าไปขันชนะจนเขาตายคามือเนี่ย
แต่สู้นะผู้กำกับโจ้ยืนยันว่าคงต้องสู้คดีแหละ
ตอนนี้มีการประสานไว้แล้วกับทนายความคนดัง
ชื่อว่าโชคชัยอ่างแก้ว

และตอนที่แถลงข่าวที่ตำรวจที่กรุงเทพ
ทนายโชคชัยอยู่ตรงนั้นด้วยนะ แต่เราไม่เห็นแต่เราไม่เห็นอยู่ตรงนั้นด้วย อ๋อ
ทนายโชคชัยก็เปิดเผยสั้นนะครับ
เรื่องของคดีภูมิกับโจ้บอกจริงยังไม่รู้รายละเอียดเลยนะครับ
แต่ในฐานะทนายรับแล้วก็ต้องสู้สู้คดีฮะ
ยังไม่ได้มีการเตรียมเงินประกันตัวมาแต่ประการใดด้วย
ประกันได้เหรอเขาฆ่าคนตายได้สิฮะ
ฆ่าคนตายขนาดไหนก็สามารถประกันได้
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลท่าน
ว่าจะเมตตากรณีดังกล่าวนี้หรือเปล่านะครับ
และทนายโชคชัยเป็นใครมาจากไหนพูดคำนี้ไม่ได้นะ
เขาคนดังทนายโชคชัยคนดังฮะ
เคยเป็นทนายความให้กับอดีตนายกทักษิณ ในอดีต มาแล้วนะ อื ม
และเป็นทนายความให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงในคดี
สลายการชุมนุมแยกราชประสงค์ปีห้าสามมาแล้วด้วย
นี่คือทนายโชคชัยอ่างแก้วนะครับ
แต่มีรายงานสำคัญท่านต้องอยู่ที่หน้าจอ
ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน
ออกคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาปลด
ผู้กำกับโจ้พ้นสภาพการเป็นจิตอาสา
เก้าศูนย์สี่ เพราะเป็นการทำความเสื่อมเสียเกิดขึ้น
และริบเครื่องหมายคืนทั้งหมดเลย

รวมถึงริบใบประกาศนียบัตรคืนทั้งหมด
มีผลตั้งแต่วันที่มีการประกาศไปก็คือ ยี่สิบห้า สิงหาคม
เพราะเราจะเห็นบางภาพเป็นผ้าพันคอสีเหลือง

อ่าภูมิกับโจ้ดวงตกหรือเปล่า
ดูดวงให้ผู้กำกับโจ้หน่อยนะฮะไม่ใช่ดิฉันดูนะคะ

หรือว่าคุณชนทัศน์ฤทัยผ่องนะคะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันโหรศาสตร์พยากร
แห่งประเทศไทยวิเคราะห์เจาะลึกดวงผู้กำกับโจ้

ผู้กำกับโจ้เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน

สินแสเข่งบอกว่าในดวงชะตากำลังธาตุดี
ถือว่าทรัพย์สมบูรณ์ร่ำรวยมีดวงราชการบุคลิกดี
หล่อกล้าได้กล้าเสียไม่นิ่งอยู่กับที่ทะเยอทะยาน

ถ้าพฤติกรรมดีก็จะดีแบบสุด
แต่ถ้าเลวก็ถือว่าเลวแบบสุดได้เหมือนกัน
สินแสเข่งบอกอีกนะฮะบอกว่า
ผู้กำกับโจ้ถึงแม้ว่าจะมีบุคลิกหน้าตาดี
แต่ก็ต้องดูพฤติกรรมเพราะการกระทำอาจจะตรงข้ามกับบุคลิก
ถ้ามีอุปสรรคอัปมงคลที่กดดวงชะตาให้ก่อเหตุร้าย
ก็ต้องระวังมีโอกาสพลาดได้
และเมื่อชีวิตมีสองเส้นทางให้เลือก

ก็จะส่งผลดีให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
อันนี้เป็นดวงชะตาคร่าวนะคะที่สินแสเข่งเนี่ยดูให้กับภูมิกับโจ้
แต่บางคนบอกไม่ต้องดูหรอกยังไงขนาดนี้ติดคุก